กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ด้วยญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลและคณะ
ด้วยยตินะครับบอกว่าท่านบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว
ผิดพลาด บกพร่องอย่างร้ายแรง ทุจริตคอร์รัปชัน
ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความสามารถ
ไร้คุณธรรม ไร้จริยธรรม ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์
สุจริต ปกปิดกระทำความผิดของตนเองและพวกพ้อง
ไม่ยึดหลักธรรมาภิบาลหลักนิติรัฐ นิติธรรม
และไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูลและกฎหมายฝ่าฝืน
และไม่ปฏิบัติตามมาตรการทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาต
นำพี่น้องประชาชนนะครับว่า ประเทศไทย ของเรานะครับ
ก็คือรถรถยนต์คันหนึ่ง รถยนต์คันนี้ครับ
ก็ผ่านคนขับมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนนะครับ
ผ่านมายี่สิบเก้าคน ยี่สิบแปดคนเนี่ย กู้เงินมาบริหารคือ
กู้เงินมาใช้กับรถคันนี้รถประเทศไทยดูแลพี่น้องประชาชนมาเป็นอย่างดี
ด้วยหนี้ ยี่สิบแปด คนนี่ห้าล้านล้าน วันนี้ท่านนายกประยุทธ์คนเดียวครับ
คนที่ยี่สิบเก้าที่อาสาขับรถเนี่ย ใช้เงิน โดยเอารถประเทศไทยไปจำนำครับ
ล้านล้านนะครับ ผมขอย้อนกลับไปตั้งแต่ผมเป็น
ผู้แทนราษฎรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านบรรหารอาสาขับรถ
ปีสามเก้าท่านนายกชาวลิตครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ
ก็จะเป็นท่านนายกทักษิณครับ
ซึ่งอาสาพี่น้องประชาชน บอกว่า
ขอโอกาสให้ผมได้ขับรถคันนี้บ้าง
เพราะหลายคนขับไม่เคยซ่อมเลยครับ
ท่านนายกทักษิณก็บอกว่าขอโอกาสสี่ปี

ผมจะซ่อมรถยนต์ประเทศไทย

ไปด้วยมีความสุข เจ็บป่วยไข้
ไม่ต้องเก็บเงินครับสามสิบบาทรักษาทุกโรค
มีความคิดไม่มีตังค์เอาเงินไปให้ครับ

ปีนี้ท่านก็เริ่มซ่อมรถครับ

ก็ดูว่าประเทศไทยมีเงินเท่าไหร่มีหนี้เท่าไหร่นะครับ

ใครเข้าเกียร์ว่างไม่ได้ต้องเข้าเกียร์เดินหน้า

ปีที่สองครับเปลี่ยนยางรถยนต์ครับ
พอปีที่สองเปลี่ยนยางรถยนต์รถเราก็เริ่มวิ่งได้

ก็เริ่มแซงประเทศลาวประเทศพม่าประเทศเขมรครับ
ปีที่สามครับเปลี่ยนเครื่องยนต์เลยครับ
เปลี่ยนเครื่องยนต์ทุกคนให้ความสนใจครับ
ชาวบ้านมีตังค์ซื้อของครับ
เศรษฐกิจเริ่มดีครับรัฐบาลเก็บภาษีได้ครับ
แล้วพอเปลี่ยนเครื่องยนต์เสร็จปีที่สี่ก็โป๊สีรถ
ครับเป็นรถใหม่เลยครับรถประเทศไทย

นำอาเซียนเป็นเสือตัวที่ห้า

ท่านชูวิทย์ครับมีท่านสสประท้วงครับ
เชิญครับ ท่านประท้วง

กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพิสิทธิ์ ลิยธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ กับผมขอประท้วง ข้อบังคับข้อ หกสิบเก้า ครับ
คือท่าน ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ ได้กล่าวเท็จ ไปกล่าวหาว่าท่านชวน
สมัย ปี สี่สิบ เนี่ย ไป จำนำกับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ จริงๆต้องเป็น
ของท่านพลเอกชวลิตครับ ไม่ใช่ท่าน ชวนหลีกภัยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ฟังอยู่ก็งงอยู่ว่ามันช่วงไหน
ท่านชูวิทย์ครับมี ท่านสสยืนยันว่า
ไม่ได้ใช้ยุคของท่านชวนหลีกภัยท่านถอนซะนะครับ
ครับ ก็ ประชาชนรู้ครับท่าน ก็ผมถอนแล้วกัน นะครับ
แล้วก็หลังจาก สี่ ปีซ่อม ต่อมาก็ สี่ ปีสร้างครับ
พี่น้องประชาชนมีความสุขครับ
ท่านนายกทักษิณกลับมาเป็นนายกอีกรอบครับ
ในปีสี่ปีต่อจากนี้ไปเนี่ยจะสร้างแล้วนะครับ
ก็บอกว่าจะสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ นะครับ
แต่ในขณะรถมันซ่อมใหม่เสร็จแล้วเนี่ย
คนขับก็เก่งรถก็ดีมันก็ต้องวิ่งเร็วครับ
ก็โดน บิ๊กบังยึดใบขับขี่ครับ
ท่านสนทิบุญยรัตกลินปฏิวัติครับ

จะเอาใครมาขับรถประเทศไทย
คันนี้ที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย
ที่กำลังเดินทางอยู่เนี่ยนะครับ
เราก็ได้นายกคนใหม่ครับ
ซึ่งเขาเชื่อมั่นประชาชนเชื่อมั่นว่า
นโยบายที่กินได้ของพรรคไทยรักไทยเนี่ย นะครับ
แล้วก็ถูก นำนโยบายนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
จึงบอกว่าประชาธิปไตยกินได้
วันนั้นนี่คนนั่งข้างครับ
ก็คือลุงหมักครับ

ลุงหมักบอกลุงแก่แล้วลุงจะขับไหวไหมไม่เป็นไร
เถอะ เดี๋ยวผมจะนั่งข้างๆบอกทางลุงเองนะครับ ท่านสมัครก็เสนอนโยบายทางวงแหวนรอบหนึ่งรอบสองรอบสามครับ

กรุงเทพจึงขยายออกอย่างรวดเร็ว
แล้วขับรถไปไม่ไม่ไกลครับคนแก่ใจดีครับ

ก็ได้ท่านสมชายวงสวัสดิ์ครับมาขับต่อ

โดน มีคนมาดักอยู่ปั๊มน้ำมันครับ
ก็ดึงกระชากท่านสมชายลงแล้วก็ดันท่านอภิษฎขึ้นขับ
อยู่ในค่ายทหารนะครับ
ขับไปได้ไม่ไกลแล้วครับน้ำมันหมดครับ
ก็มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ
มีการเลือกตั้งใหม่ เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ก็เสนอนโยบายแข่งกัน
ซึ่งประชาธิปไตยก็ต้องเสนอนโยบายใครจะดีกว่าใครนะครับ
เราก็เสนอนโยบายใหม่ครับของ พรรคครับ
ว่าเรามีนายกคนสวยครับ
ใจดีครับคนเก่งครับคือยิ่งรักชินวัฒน์
ทางท่านประชาธิปัตย์ก็เสนอท่านอภิษฎรูปหล่อครับ

ท่านชูวิทย์ครับท่านใช้เวลาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ได้เข้าเรื่องพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ

พอท่านนายกยิ่งรักมาเป็นนายกครับ

ท่านนายกนะครับ คนสวยคนเก่งนี่ก็นำนโยบายมาใช้ให้เกิดประโยชน์
พืชผลการเกษตรมีราคาครับ
ข้าวกิโลละยี่สิบบาทครับ
มันโลละห้ายางพาราโลละร้อยครับ
เศรษฐกิจดีรัฐบาลก็เก็บภาษีได้ นะครับ

รัฐบาลก็เก็บภาษีได้มาพัฒนาประเทศครับ

เราก็ถามว่าใครจะมาขับรถคันนี้
ท่านนายกประยุทธ์บอกว่าผมก็เคยขับครับ

ท่านก็ขึ้นขับบอกพี่น้องประชาชนว่า
บ้านเมืองสงบต้องจบที่ลุงตู่

พอมาท่านลุงตู่มาขับเนี่ย
ท่านเป็นคันสุดท้ายครับรถประเทศไทยเนี่ย

เพราะท่านนายกขับไม่เป็น
ลาวเขมรพม่าแซงเราไปหมดแล้วครับ

ขึ้นทางด่วนลงทางด่วนตรงไหนครับ

ประชาชนอยู่บนรถโดยสารเนี่ย

เพราะว่าคนขับรถด่าครับ

มีสุภาษิตโบราณ

เปรียบเทียบให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบ
เพราะว่าเมื่อเข้าสู่ยุค

ยุคโลกาวิวัฒน์ เดินทางมาถึงแล้วครับ ยุคข้าวยาก

เศษกระดาษขาดจะอยู่ที่ตึกหรู

เด็กน้อยเอากันคนแก่มีลูก

เมื่อกรียุควันนี้เกิดแล้วครับ

เป็นหนี้สิบล้านล้านครับ

หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน

วันนี้เป็นหนี้หนึ่งสิบกือครับ

ลองเอาโอ่งขาวๆเลยตั้งเรียงครับ

ประชาชนลำบากครับเศรษฐกิจแย่

มองว่า ถ้าเพื่อไทยชนะอีกล่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้นะครับ
ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้ถ้าเพื่อไทยชนะ
แล้วเราจะได้เป็นรัฐบาลไหม ผมบอกว่า
ถ้าเราชนะในรอบต่อไปนี้ ถ้าไม่ให้เป็นรัฐบาลก็ต้องโดนครับ
โดนอะไรพี่น้องก็ต้องคิดเอาเองนะครับ
ก็ผมก็ไม่สามารถที่จะไว้วางใจ ให้ลุงตู่
นายกประยุทธ์ขับรถประเทศไทยอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ